โซเชียลมันโจมตีเราว่าเราเป็นคนจัด

ว่าปิดถนนแข่งรถว่าเบิ้ลรถตอนเช้าอย่างเงี้ย

ก็อยากให้มองผมใหม่นะครับ

เห็นเห็นเห็นแล้วคนก็แชร์ไปหน้าตาม เฟซบุ๊ก

ใต้เหนืออีสานอะไรเขาก็มาหมด

ผมก็จะพกเงินไปก้อนหนึ่งอยู่แล้ว

และในกลุ่มกลุ่มนี้
มันเป็นกลุ่มที่แฝงมาด้วยกับเราถูกไหมครับ

เพราะรับไปรับลมหนาว ที่ภูทับเบิก

เพราะเราไม่ใช่คนจัดด้วยประเด็นเนี่ยแต่ทีเนี้ยโซเชียลมันโจมตีเราว่าเราเป็นคนจัด
ทั้งๆที่เราเนี่ยไม่รู้เรื่องหรอกแต่ทีเนี้ยภาพมันออกมาแล้วอะว่าปิดถนนแข่งรถว่าเบิ้ลรถตอนเช้าอย่างเงี้ย มันผิดเต็มๆอยู่แล้วมันก็สมควรให้เขาด่า แต่เนี้ยเราก็ต้องออกมาขอโทษแทน
พวกที่เบิ้ลกับพวกที่แข็งด้วยแต่ว่าเราก็ไม่รู้จักมันหรอก
ไอ้พวกที่แข่งพวกที่เบิ้ลอะเพราะมันมันร้อยพ่อพันแม่อะ
ถูกไหมเพราะแต่ละกลุ่มเนี่ยมันไม่มีหรอกว่า
คนดี คนเลวหรือจะดีทั้งกลุ่มเลยมันก็
จริงไหมอะไม่ว่าจะกลุ่มไหนก็แล้วแต่
มันก็ต้องมีพวกนอกนอกกรอบอะทุกกลุ่ม ใช่ไหม
อย่างอย่างแบบมันเหมือนเนี่ย เหมือนเหมือนเหมือนเหมือนการเมืองบ้านเราอะ
เปรียบเทียบเฉยๆนะ เหมือนการเมืองบ้านเราอะ ครับ
มันก็จะมีพวกนอกนอกกรอบ ใช่ไหม มันก็ทำนองเดียวกันคล้ายๆกัน
คือตัวพี่ตัวพี่เองกำลังจะบอกว่า คือกลุ่มนี้มันจัดจัดจริงมันแข่งกันจริง
แต่ว่าเราไม่ได้เป็นคนไปจัดให้มันแข่งกัน ใช่เพราะว่าตัวผมเนี่ย
ผมพอลงจากเขามาเนี่ยผมก็ยกรถขึ้นแล้ว รถขึ้นใส่รถใหญ่แล้ว
เพื่อจะไม่เกิดอันตรายกับตัวเราแล้วก็ขับรถตู้แจกเงินเอา
จริงๆแล้วมันไม่ได้ทริปทำบุญไง เข้าใจไหมมันเป็นทริปที่ว่าไปจัดเที่ยวกัน
แต่ตัวเราเองเนี่ยเสลอไปทำของเราเองเพราะเราเป็นคนที่ชอบ
เห็นคนลำบากไม่ได้เห็นคนที่อยู่ข้างถนนไม่ได้
เราจะจอดรถแจกจอดรถแจกตลอด เขาบอกว่า โดยแกนนำโดยเสือดุสิตทั้งๆที่ผมไม่รู้เรื่องอะไรเลย
แกนนำก็ไม่ใช่เพราะกลุ่มผมมีแค่สองสามคนเองที่ไปกันอะ
สองสามคันเองแถวบ้านผมอะเพราะพี่ผมเขาก็ไม่ได้ไป
คือเห็น ทู ที เนี่ยมันก็ต้องนึกถึงเสือดุสิตก่อนถูกป่ะต้องนึกถึงเลดี้ก่อนอะไรก่อน
เพราะว่ามันมันมีข่าวดังมาใช่ไหมที่ว่ามีคนตายรวดสลิงอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็ต้องนึกถึงเรากับกับเลดี้ก่อนอยู่แล้วแต่ทั้งที่ผมกับเลดี้เนี่ย
ไม่ได้จัดไม่ได้อะไรไม่ได้แบบว่าให้พวกมันมาแข่งกันหรืออะไรอย่างเงี้ย
เรื่องเบิ้ลท่อรถเนี่ยมันก็สมควรให้เขาด่า การเบิ้ลรถเนี่ยเราเข้าใจว่ามัน
วอร์มเครื่องให้มันอุ่นแต่มันไม่สมควรไงว่ามันมีนักท่องเที่ยวคนอื่นเขามาเที่ยวด้วย
แล้วเสือกไปเบิ้ลตอนเช้าไง มันเช้าไปประเด็นอะ มันเช้าไป
คือแล้วทีนี้มัน แล้วมันมีนักท่องเที่ยวคนอื่นไง
แต่ถ้าผมเป็นนักท่องเที่ยวนะผมก็จะลงไปพูดนะ
บอกว่าอย่าเบิ้ลได้ไหมผมจะนอนอะไรเงี้ย คือถ้าเป็นเราเราก็ไม่ชอบแบบนี้เหมือนกัน ใช่เราก็ไม่ชอบเราจะหลับเรานอนอะ
มันสมควรให้เขาด่าอยู่แล้วเก็บแรงไว้แข่งในสนามดีกว่า
เพราะตัวผมเองก็ไม่ได้ชอบแข่งรถอยู่ แล้ว ถามมันถูกกฎหมายไปในสนามก็มีให้แข่ง เอาให้มันถูกกฎหมายไป
นะครับแต่ถ้าจะทำบุญจริงๆก็ก็มาทำผมยินดีต้อนรับอยู่แล้ว
เพราะเงินเงินจากตรงนี้ก็พวก ขับทูทีทั้งนั้น คิดว่ามันเกินนะพี่ที่ไปปิดถนนแข่งจนชาวบ้านคนอื่นเขา เอา
ผมว่ามันเกินไป มันเกินไปเราไม่ได้เข้าข้างใครหรอก
แต่มันเกินไปจริงๆผมว่ามันเกินไปสมควรให้เขาด่า
ก็อยากให้มองผมใหม่นะครับ ผมไม่ใช่ขยะสังคม
ผมแค่อยากจะช่วยเหลือแต่ผม ผมไม่ได้รวยอะคือผมไม่ได้รวยอะ
ไม่ได้ขับรถใหญ่ไม่มีรถใหญ่อย่างเขาอะไรเงี้ยก็คือแบบว่าแต่มีกำลังที่จะไปช่วยชาวบ้าน
เพราะผมแค่คนขายพระ ก็ได้กำไรมานิดๆหน่อยๆก็เจียดไป
อย่ากลัวผมเลยเพราะผมไม่ได้แข่งแน่นอน ครับผมก็คือไม่มีเราแน่นอน ใช่ผมไม่ได้แข่งครับผมกลัว
ผมกลัวผมกลัวความเร็วตัวผมเนี่ย ผมไม่กล้าแข่งหรอก ที่เขาจัดไปภูทับเบิกใช่ไหมครับ
คนเนี่ยมันไปกันทั่วประเทศไทยเราไม่สามารถรู้ได้ว่ากลุ่มไหนเป็นกลุ่มไหน
มันไม่ได้รู้จักกันทุกกลุ่ม ใช่ไหมครับ และอย่างที่เบิ้ลรถที่ตีนเขาอะไรเงี้ย
เพราะภูทับเบิกเนี่ยมันห้องพักมันเต็มหมดเลยบางทีคนนอนตีนเขามั่งข้างล่างมั่งข้างบนมั่ง
เราก็ไม่สามารถไปสอดส่องได้ว่ากลุ่มนู้นทำดีไม่ดี คือ เราไม่สามารถดูแลใครได้ใช่ไหมครับ
นอกจากตัวเราเองคือถ้าเหตุการณ์มันออกอย่างนี้ก็ต้องรับสภาพอะครับ
เขาก็ต้องตีปลารวมอยู่แล้วเป็นเพราะเป็นทริปภูทับเบิก ผิดก็ต้องยอมรับผิดตามความจริงครับ
อย่างอย่างไอเสือเนี่ยมันจัดทริปบ่อยอย่างปีนึงมันจัดไปทำบุญกันเยอะ
แต่ตอนเวลาทำดีเนี่ยช่วยมองกันมั่งใช่ไหมครับไม่ใช่ว่ามองแต่สิ่งที่ไม่ดี
คนเรามันมีทั้งจนทั้งรวยบางทีเขาอยากจะไปทริปกันอย่างเงี้ย
แต่เขาไม่มีทุนทรัพย์เขามีแค่สองล้อมอเตอร์ไซคันเก่าๆคันหนึ่ง
เขาอยากจะขี่รถเล่นด้วยกูไม่มีเพื่อนแต่กลุ่มนี้เขาไปจัดไปกัน
ก็อยากจะมีเพื่อนเผื่อไปเชื่อมความสัมพันธ์เผื่อจะเจอเพื่อนเจอฝูง
ต่อยอดกันได้รู้จักกันมันก็เลยเป็นทริปขึ้นมาครับสำหรับคนจน
ในในในทริปนี้เสือดุสิตไม่ได้เกี่ยวข้องนะครับคือไปเป็นส่วนร่วม
คืออย่างอย่างทิปมันจัดเงี้ยอย่างเสือที่จัดเงี้ยเขาก็มาช่วยกัน
อย่างทริปอื่นจัดอย่างอย่างเสือดุสิตก็ต้องไปช่วยเขา
คือเอื้อกันครับคนไทยช่วยเหลือ